มาทั้งภาพมาทั้งกลิ่น
คือผู้หญิงคนนี้โพสต์เอาไว้บอกโอ้โห

แต่ว่าเพื่อนบ้านเอาวัวมาเลี้ยงเอาไก่มาเลี้ยง

พอไปเตือนเขาเขาติดป้ายประชดฉันเลย
ประชดว่าอะไรไปดูกันนะฮะ
คืออันเนี้ยเขาเลี้ยงวัวใช่ไหม
เลี้ยงวัวคือเนี่ยกำแพงบ้านเรานะ

แล้วประเด็นคือเลี้ยงวัวข้างบ้านแล้วก็คือนั่นจ้ะ

ไล่ฉันขายบ้านให้ไปอยู่ป่าธรรมชาติ

แล้วคือมันเลี้ยงวัวไม่อะไรแต่กลิ่นวัวทุกคน

แล้วห้องแม่นะห้องแม่คืออยู่ข้างล่าง
ก็คือติดกับคอกวัวไปเลยจ้ะสองห้องข้างล่าง

งงมากถ้าอยู่ไม่ได้ก็ขายไปสิ

ใช่แล้วคือป้ายที่ติดคือกะให้บ้านหลังนี้เห็นไง
เพราะว่าติดหันมาทางบ้านหลังนี้เธอมองจากชั้นสองลงมาเนี่ย
ก็เอ้านี่คุยกันดีไม่ได้แล้วใช่ไหม

นี่เขาตั้งใจสั่งทำป้ายมากนะ
ในการที่จะให้ไฟไปอยู่ป่าไป
นี่คลิปที่เธอเอามาโพสต์ร้องเรียนเอาไว้
บอกว่าเพื่อนบ้านนะเอาวัวเอาไก่มาเลี้ยงไว้แบบนี้

เธอก็แฮชแท็กว่ากินขี้วัวมันไม่ไหวจริง
สอบถามผู้รู้หน่อยเจอแบบนี้ต้องทำยังไง
แท็กเพื่อนบ้านไม่ใช่เซฟโซน
แล้วบ้านของเธอคือพ่อแม่แก่เท่าแล้วก็อยู่ชั้นล่างใช่ไหม
โอ้โหนอนกันไม่ได้นะเหม็นกลิ่นไปหมดเลยนะครับ
คลิปนี้อย่างที่บอกไปนะฮะเป็นไวรัลยอดวิวสองล้าน
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลย
หลายคนก็มาบอกว่านี่ไปฟ้องทางชุมชนไหม

สาวผู้โพสต์ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ที่มีคนถามว่า
ความเป็นอยู่รวมทั้งที่มาที่ไปของการเลี้ยงวัวของเพื่อนบ้านนะครับ
สาวคนนี้ตอบว่าตอนนี้ได้แจ้งอบตเรียบร้อยแล้ว
ดำเนินการอยู่ซึ่งเธอยอมรับว่าเธอเพิ่งมาอยู่ได้หนึ่งปี
เพื่อนบ้านอยู่มาก่อนแต่ตอนที่เธอมาอยู่เนี่ย
พื้นที่ตรงนี้ตรงกลางนี้นะยังเป็นที่ว่างเปล่า
เพื่อนบ้านเพิ่งจะเอาวัวเอาไก่มาเลี้ยงได้แค่สองอาทิตย์
ช่วงแรกก็พอทนได้แต่ไม่คิดอะไร
แต่สักพักมันไม่ไหวกับกลิ่นจริง
ประกอบกับมาเจอป้ายที่เจ้าของวัวติดไว้แบบนี้
มันไม่โอเค แทนที่จะได้คุยกันดีนะ
แต่เรื่องนี้เดี๋ยวไว้ค่อยตามให้อีกทีว่า

ใช่ก็ต้องฟังความจากฝั่งบ้านเขาด้วยนะคะ